ความคืบหน้าประเด็นที่เป็นกระแสสังคมนะคะก็คือรถเก๋งสีแดง
ขับขวางรถพยาบาลรถส่งตัวเกี่ยวกับผู้ป่วยอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง
จนทำให้ผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลแต่ว่าก็ไม่สามารถสุดท้ายไม่สามารถรักษาได้

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเตรียมเรียกหญิงคนขับรถคันสีแดง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหานักด้วย
ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่าจากการตรวจสอบคลิปช่วงที่เกิดเหตุพบว่ารถเก๋งคันสีแดง
มีนางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยมเป็นคนขับ
มีเจตนากีดขวางเส้นทางรถพยาบาลอย่างชัดเจน
ซึ่งจะต้องเรียกนางสาวจิรพรไปสอบสวนเพิ่มเติม
เนื่องจากเข้าข่ายความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบหก ที่ระบุว่า
เมื่อเห็นรถฉุกเฉินในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้ไฟสัญญาณแสงวับวาบหรือได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน
จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน
ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
จากนี้จะต้องพิจารณาด้วยว่าผู้ขับรถมีเจตนาอะไร
หากการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้ผู้บาดเจ็บถึงแก่ชีวิต
เข้าข่ายการกระทำความผิดโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้นะคะ
กระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งขึ้นอยู่กับพฤติการของคนขับเอง
ทีนี้เป็นเรื่องของตำรวจที่จะเตรียมเรียกตัวคนขับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนทางด้านของผู้ชายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เปิดกระจกลดกระจกลงและเท้าแขนออกมา
เป็นคนนั่งมาด้วยนะผู้หญิงคนขับผู้ชายคนนั่ง
เป็นเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ได้ขอโทษสังคมครอบครัวผู้สูญเสีย

แต่ในขณะเกิดเหตุนอนหลับอยู่ในรถ

เมื่อประสบเหตุการณ์ที่รถพยาบาลขับตามหลังมา

แต่ด้วยอาการที่งวงเงียอยู่
และเห็นว่ารถยังไม่สามารถหลีกทางได้
ก็เลยเปิดกระจกลงแล้วก็เท้าแขนออกมา

ให้รถฉุกเฉินนั้นเบี่ยงออกไปทางด้านซ้าย
แต่ยังไม่ทันได้ให้สัญญาณอะไรเลย
เพราะหลังจากเท้าแขนออกมาเท่านั้นเอง
ก็หันไปมองข้างหลังปรากฏว่าคนขับรถฉุกเฉิน
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้แล้ว

ยอมรับว่ารู้สึกโกรธนะคะที่ถูกรถพยาบาลขับจี้หลัง
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอยากจะปกป้องลูกและแฟน
แต่ก็ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปเพราะขาดสติยั้งคิด
ซึ่งเป็นการโพสต์ที่มีคำหยาบคายคำรุนแรง
แล้วไปกระทบกับหน่วยงานด้วย
และประเด็นที่สื่อโซเชียลออกมาแฉว่า
เรื่องนี้มีความสัมพันธ์ส่วนตัว
นายพานุวัฒน์ยืนยันนะคะ

แต่ยอมรับว่ารู้จักกับบางคน
ในบริษัทรถฉุกเฉินคันที่มาขับจี้ค่ะ

บอกว่ายอมรับเคยคบหากับนางสาวจิราพรจริง
แต่เลิกรากันไปเมื่อสามสี่ปีก่อน
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาหรือว่าขัดแย้งกัน
หลังจากเลิกรากันไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกนะคะ

ส่วนนายสมบูรณ์เกิดทรัพย์ซึ่งเป็นคนขับในวันนั้น

เข้ามาทำงานได้ไม่ถึง๑ปีเอง
และไม่เคยทราบเรื่องราวเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนเลยค่ะ

แต่ต้องถามตัวเขาถ้าถามตัวเขาอันนี้
ถ้าถามว่าในความรู้สึกพี่พี่ก็คือพี่จะไปตัดสินแทนเขาไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราพูดไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยปรักปรำหรือเปล่าใส่ความหรือเปล่าความผิดมันก็จะตกอยู่ที่เราอีก จากนั้นบริษัทสแตนบายนะคะได้ออกแถลงการ
โทษสพชต่อการกระทำของพนักงานที่นำความเดือดร้อน

เป็นพนักงานของสพชจึงโทรศัพท์ไปที่สายด่วน หนึ่งหกหก
ทำให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนจริงๆอาจไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ ครับ